เตรียมได้เลิกพลิกโฉมการเงินชาติ

ด้วยวิธีการเปิดบริการพร้อมเพลย์การเงินยุคใหม่

โดยภาครัฐแล้วก็ธนาคารพาณิชย์เขาก็ยืนยันความ พร้อมค่ะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะคะ
ที่ธนาคารเปิดใช้บริการระบบพร้อมเพย์แบบเต็มรูปแบบ
ทีนี้ประชาชนเขาก็ยังมีนะคุณคือบางคนสมัครไปแล้ว
แต่ก็ยังกังวลเรื่องของการใช้งาน
โดยประชาชนส่วนใหญ่เขากังวลการใช้บริการระบบพร้อมเพลย์
โดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยว่าใช้แล้วมันจะปลอดภัยจริงไหม

แล้วจะกระทบกับข้อมูลส่วนตัวรวมถึงเงินในบัญชีไหม
แม้ว่าก่อนหน้านี้เราก็จะได้ยินการประชาสัมพันธ์กันมาต่อเนื่อง
แล้วก็การแนะนำเกี่ยวกับข้อมูลการให้บริการจากธนาคารพาณิชย์แล้วก็ตามค่ะ
ฟังเสียงกันว่าประชาชนกังวลอะไรบ้าง
ก็สมัครนะคะเพราะว่าเขาก็บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องการ
เหมือนกับว่าถ้ามีการคืนเงินภาษี
เขาก็จะมีการคืนเงินภาษีมาทางพร้อมเพลย์นี่แหละ
มันสะดวกสบายค่ะแต่ว่า การใช้พร้อมเพลย์เนี่ย
มันก็ต้องระวังเนอะเพราะว่าอะไรที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์
มันไม่ได้เป็นระบบแมนนวล
ดิฉันคิดว่าคนยังไม่ค่อยรู้อะไรเยอะมาก
แล้วข้อมูลพวกนี้บางทีถ้ามันหลุดไป
ถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย ใครจะรับผิดชอบตรงนี้

นายทวีลาบฤทธาพิรมกรรมการผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ
ก็เชื่อว่าแม้ว่าประชาชนหลายคนยังรอดูการใช้งานจริง
แต่สุดท้ายค่ะค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมที่ถูกลง

ตรงนี้แหละจะทำให้คนหันมาสนใจใช้บริการพร้อมเพย์มากยิ่งขึ้น

มองว่าหากทุกคนเข้าระบบพร้อมเพย์
ก็จะทำให้การจัดการทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ
มากกว่าการเก็บข้อมูลเอาไว้บนกระดาษ
และระยะยาว ระบบพร้อมเพย์นี้ก็จะช่วยให้เกิดประสิทธิภาพของระบบเศรษฐกิจที่ดีขึ้นด้วยนะคะ ครับ
ส่วนทางด้านของกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยนะครับ
ก็คือนายพยงศรีวณิชย์
บอกว่ายังไม่สามารถประเมินได้ว่าการเปิดใช้พร้อมเพลย์
กระทบรายได้ค่าธรรมเนียมของธนาคารหรือไม่
คงต้องรอดูพฤติกรรมของผู้บริโภคว่าจะมั่นใจ

ปีที่ผ่านมาธนาคารได้ลงทุนระบบไอทีประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ
ซึ่งธนาคารมีจุดแข็งในการให้บริการโอนจ่ายเงินกับเครือข่ายภาครัฐ
แต่ในส่วนของภาคเอกชนและรายย่อยหรือว่านิติบุคคล
เขาบอกว่ายังต้องแข่งขันกับธนาคารอื่น
ซึ่งถือเป็นความท้าทายของธนาคารกรุงไทยเขาเหมือนกันครับ
โดยในปีนี้ธนาคารกรุงไทยตั้งเป้าหมาย
จากปีที่ผ่านมาที่มีรายได้ค่าธรรมเนียม
และบริการสุทธิเพิ่มขึ้น หกร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท

มาจากปริมาณการทำธุรกรรมที่มีมากขึ้น
และผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ที่มาต่อยอดด้วยครับ
ศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยข้อมูลนะคะ
ว่าบริการพร้อมเพย์ส่วนนิติบุคคลเนี่ย
จะเริ่มใช้ระบบได้ก็คือ หนึ่ง มีนาคมเป็นต้นไป ใช่

เพื่อประมูลการติดตั้งเครื่องดังกล่าวแล้วสองราย

ก็จะได้รายชื่อเอกชนที่ติดตั้ง
แล้วก็เริ่มติดตั้งจริงได้ก็คือ หนึ่ง มีนาคมนี้นะคะ
ส่วนการชำระภาษีของนิติบุคคลนั้น
ในวันที่หนึ่งมีนาคมก็จะเริ่มให้ผู้ประกอบการ
ส่งใบกำกับภาษีผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์
ให้กับกรมสรรพากรแทนการส่งเอกสาร

เมื่อวานนายมตรีย้ำในรายการศาสตร์แห่งพระราชานะ

แล้วก็ลดการทำธุรกรรมด้วยเงินสดไปได้ถึง
ร้อยละสามสิบจะเป็นประโยชน์มากมาย

ต้องอาศัยความร่วมมือของหลายภาคส่วน

อันนี้สำคัญมากให้ประชาชนเข้าใจและมั่นใจ

เดี๋ยวจะมีรายงานให้ทราบกันต่อไป ครับ